ท่านผู้ชมครับตอนนี้ในสังคมออนไลน์กำลังพูดถึงกันเยอะ
กับคลิปของหญิงสาวคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นสาวสวยเป็นสาวไฮโซ

เอาเป็นว่าตอนนี้คลิปที่เธอโพสต์ลงไปเป็นการประกาศให้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
สำหรับคนที่ตามเจอแฟนนุ่มกับผู้หญิงอีกคนนึง
แฟนเนี่ยพากิ๊กมามั่วในห้องในคอนโดหรูของเธอ

โอ้โหบอกว่าห้องนี้รกไปหมดชุดชั้นนงชุดชั้นในอะไรก็ทิ้งไว้เต็มเลยนะ

ต้องกำลังเล่นยาถึงจะแจ้งจับได้เหรอคะ อ่าใช่ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่เธอแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบห้อง

มาตรวจค้นคอนโดใกล้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิต
ผู้โพสต์เล่ารายละเอียดบอกว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็แฟนของเธอเองนั่นแหละ
ได้พาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาอยู่กินกันในคอนโดหรูของเธอ

มีการเอาข้าวของเครื่องใช้ของเธอ
แม้แต่ชุดชั้นในยังเอามาใช้แล้ววางอยู่เกลื่อนห้องไปหมดเลย

ในคลิปก็จะได้ยินการพูดกล่าวลักษณะบอกว่าทั้งคู่

ยังเข้ามาเสพยาเสพติดกันในห้องของเธอด้วย
ก็เลยแจ้งความตำรวจให้มาตรวจค้นตามที่เห็นในคลิป
นี่แต่ตำรวจบอกว่ามันก็ต้อง
เจอผู้ต้องหาแล้วก็ลักษณะของการกำลังมั่วสุมกำลังเสพกันด้วย
ต้องมีหลักฐานชัดๆไง อันนี้ไปมันไม่เจอใครใช่ไหม มันก็ต้องไปว่ากันอย่างละเอียดเรื่องหลักฐานอะไรที่เจอกันต่อไปนะแต่เธอก็โพสต์ประจานถึงการกระทำของผู้ชาย
ผู้หญิงคู่นี้ประมาณว่าห้องของคนอื่นยังมีหน้าเข้ามาอยู่กินกัน
หอบข้าวหอบของมาอยู่มั่วไปหมด
ทำตัวแบบไม่มียางอาย

กล้าเข้ามาแล้วก็ออกไปยากหน่อยนะเอาตัวให้รอดแล้วกัน
ถ้าไม่เข้าคุกจะไม่หยุดแน่ไม่ได้ขู่นะ
แล้วก็โพสต์ไปถึงแฟนนุ่มประมาณว่ากล้าดียังไง
มาทำแบบนี้ทำให้เธอเจ็บตัวเพื่อปกป้องผู้หญิงไร้ค่าอีกคนหนึ่ง
ลองคิดดูว่าคุ้มไหมเคยเตือนไปแล้วหลายครั้ง
แล้วก็ยังฝากบอกถึงผู้หญิงอีกคนนึงว่า
ถ้ากล้าลองดีต้องเจอดีแน่นอนพวกขยะสังคม
แต่สิ่งที่ทำให้ทางผู้คนเขาตกตะลึงที่สุด
ก็คือการที่เธอได้โพสต์บอกว่า
จะให้รางวัลนำจับชายหญิงคู่นี้หนึ่งล้านบาท
ใครตามตัวสองคนนี้เจอหรือให้เบาะแสได้
เอาไปเลยค่าหัวคนละห้าแสนบาท

ซึ่งถือว่าได้บุญ

ถ้าแจ้งเบาะแสได้ไปเอาเงินที่เขาได้เลย

สงสัยจะอัดอั้นมากค่ะ